ไปดูในคลิปที่โลกโซเชียลเขามีการเผยแพร่กัน
เห็นกันชัดเลยนะครับว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
กำลังทำร้ายร่างกายของผู้หญิง
ใช่เนี่ยอยู่ในรถนะสองคนส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างนอก
นั่นคือคนเห็นเหตุการณ์และเป็นพลเมืองดีจะเข้าไปช่วย
ใช่ครับคือข้างในรถมีเหตุการณ์วุ่นวายกันอยู่นะครับ
ในคลิปมีผู้หญิงที่ยืนอยู่นอกรถคันหนึ่ง
ขณะที่ผู้หญิงเสื้อชมพูที่อยู่ในรถ
จากนั้นหญิงเสื้อชมพูทะเลาะกับคนที่มาด้วยกัน
จนรถสะเทือนไปทั้งคันนะครับผู้หญิงที่อยู่ข้างนอก
พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงเสื้อชมพูออกมา
แต่ดูสิภาพที่ปรากฏออกมา
เป็นผู้ชายสวมใส่เสื้อสีเลือดหมูกำลัง
โอ้โห ทั้งตบ ทั้งต่อยทั้ง กระทืบโอ้โหตบนะ เออ
หลังจากผู้หญิงเสื้อสีชมพูเขาเสียหลัก

ดูสิฮะต่อหน้าประชาชนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
ทั้งคู่ออกมาจากรถได้ฝ่ายชายก็เตะทั้งกระทืบ
ผู้หญิงเสื้อชมพูที่นอนอยู่บนฟุตปาด
แล้วยังใช้และยังดึงมาตบซ้ำอีกนะครับ
ผู้คนแถวนั้นพยายามที่จะมาช่วยเหลือเนี่ยมีภาพหลายมุมนะฮะ
ต่อมาเพราะว่าผู้หญิงในคลิปก็คือนางสาวนิ่ม
เป็นเจ้าของธุรกิจร้านนวดแผนไทยในอำเภอบางคล้า
นอกจากเป็นเจ้าของธุรกิจ
ยังเป็นผู้สมัครสอสอเขตสองจังหวัดฉะเชิงเทรา
คือเป็นอยู่ในสังกัดพักการเมืองหนึ่งนะครับ
แล้วก็เป็นผู้สมัครหญิงนะครับ
และผู้หญิงคนนี้นะฮะ ก็ได้รับบาดเจ็บคุณ
คิ้วเขาแตกหมดเลยเลือดอาบหน้าเลยนะครับ
แล้วก็หน้าตาเนี่ยโอ้โหมีแต่รอยแผลมีแต่รอยฟกช้ำไปหมดเลย
ส่วนผู้ชายที่ก่อเหตุเป็นสามีที่เพิ่งจะอยู่กินด้วยกัน

ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ทางด้านนางสาวนิ่มที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ย
ก็ไปแจ้งความที่โรงพักบางคล้า
เพราะว่าเธอก็ถูกทำร้ายร่างกายอย่างที่บอกค่ะว่าคิ้วแตก
เหนือคิ้วซ้ายต้องเย็บหกเข็ม
หน้าตาเนี่ยบวมปูดไปหมดเลยนะคะ
มีแผลอีกหลายแห่งทั่วร่างกายค่ะ
แล้วเธอบอกด้วยบอกว่าที่มาแจ้งความเนี่ย
ต้องการจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ส่วนผู้หญิงที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะคะ
ที่เป็นคนเข้าไปห้ามคนแรกเนี่ยคนนี้ค่ะ

เธอก็ให้ข้อมูลว่าตอนนั้นยืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นผู้ชายผู้หญิงกำลังทะเลาะกำลังเถียงกันนะคะ
เดินมาดูก็เห็นว่านางสาวนิ่มกับสามีเนี่ยทะเลาะกันตอนแรกเนี่ยอยู่ในรถเก๋ง
แล้วพอทั้งคู่เนี่ยพอลงมือตบตีกันเนี่ย
ตัวผู้เห็นเหตุการณ์เธอคนนี้เนี่ยนะพยายามจะช่วยดึง
ดึงนางสาวนิ่มออกจากรถเพราะว่ารู้อยู่แล้วผู้หญิงช่วยสู้แรงผู้ชายไม่ได้ ครับ
แล้วดูจังหวะที่ลงมาสิคะยังโดนเตะโดนเหยียบหน้าอกโดนกระทืบอีกค่ะคุณ
ใช่นะครับส่วนนางสาวนิ่มเนี่ยก็เปิดเผยแล้วก็ตอนไปแจ้งความก็ไปแจ้งความ
ว่าถูกสามีก็คือนายนิรุธธรรมกูลที่เพิ่งคบหาอยู่กินกันมาได้ประมาณสิบเดือนเนี่ย
ลงมือทำร้ายร่างกายตบตีจนล้มลงใช้เท้ากระทืบที่หน้าอกและใบหน้า
จิกผมทุบตีเธอจนได้รับบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลฟกช้ำไปทั่วร่างกายนะครับ
แล้วก็มีอาการปูดบวมต้องเย็บบาดแผลที่ใบหน้าบริเวณเหนือคิ้วด้านซ้ายถึงหกเข็ม
แล้วก็ยังบอกว่าเธอนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมในการดำเนินคดีดังกล่าว
ก็เลยนำเรื่องนี้มาแจ้งต่อผู้สิทธิ์ข่าวด้วยนะครับ
แล้วก็ไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจเจ้าของคดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็นี่แหละฮะเป็นความรุนแรงคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอบอกสามีโหดจังนะฮะ ใช่ค่ะ